มาจั่งซี้นะ

นะ

จะเป็นห่วงเรื่องงานเขาจะไม่ทิ้งงานเลย
ซึ่งคนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นในช่วงนี้นะคะ
เพราะว่าก็สงสัยว่าทำไมถึงหายตัวไป
แล้วเผอิญว่าข่าวนี้เนี่ยคล้ายกับข่าวเมื่อวานที่เราคุยกันว่า
มีการผัวพันกับทหารด้วยหรือ

มีส่วนกับน้ำหนักของการหายตัวไปแค่ไหน

คร่าวให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนนะคะ

เกิดที่พื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกด

จริงการหายตัวไปของคุณอ้อย
หรือพออ้อยหรือว่าคุณจุธาพรอุ่นอ่อน
เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม
หายตัวไปวันที่สามกรกฎาคมค่ะคุณผู้ชม

ติดต่อให้สามีไปรับลูกสาวแทนนะคะ
แล้วก็ในช่วงวันสองวันถัดมา

ถึงจะทราบว่าลูกสาวหายตัวไป
จากวันที่สามกรกฎาคมจนถึงตอนนี้เนี่ย
หน่วยเนี่ยยังเป็นรายเดือนอยู่นะคะ
แล้วคุณพ่อเองครอบครัวเองก็ยังสงสัย
และก็ยังมีความหวังว่า
พอน่าจะยังมีชีวิตอยู่
แต่อยู่ที่ไหนล่ะเพราะว่ามีความเคลื่อนไหว

ไม่ว่าจะเป็นการพยายามส่งข้อความมาทางไลน์

หรือความพยายามในการแสดงออกทางหน้าเฟซบุ๊ก
ของทางคุณอ้อยว่าไปที่นั่นไปที่นี่
แต่ไม่ได้มีการติดต่อที่ชัดเจน

เพราะว่าทางครอบครัวเองก็จับสังเกต

หรือแม้กระทั่งคนที่พยายามเคลื่อนไหวในเฟซบุ๊กนั้น

คนที่เข้ามาร่วมในข่าวนี้อีกหนึ่งคน
ก็คือทหารยศร้อยเอกนะคะตามข่าว
ตามข่าวสังกัดกองพันธหารราบที่สอง

ซึ่งตำรวจออกหมายเรียก

วันนี้เนี่ยทางรายการพยายามติดต่อกับทางตำรวจ
ในการขอข้อมูลว่าความคืบหน้าเป็นไปขนาดไหน
ตำรวจยังไม่อยากให้สัมภาษณ์ในช่วงวันนี้นะคะ
แต่ถ้าเร็วที่สุดคาดว่าจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ เพราะตำรวจเองก็บอกว่าตอนนี้ทำงานและก็มี
ความคืบหน้าไปพอสมควรอาจจะสรุปได้

น่าจะเป็นพรุ่งนี้ไม่เป็นไรให้ตำรวจทำงานค่ะ
แต่ว่าข้อมูลเท่าที่เราได้มาเนี่ย
เราไม่แน่ใจว่าสามารถสรุปได้ชัดเจนไหมทั้ง

คนที่ผัวพันในข่าวที่บอกเป็นทหารเกี่ยวจริงหรือเปล่านะคะ

วันนี้เราคุยกับคุณพ่อคุณพ่อคือคุณบุญเลิศอุ่นอ่อน

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลเสาทงชัย

พยายามจะรวบรวมให้คุณผู้ชม

แต่ว่ามันเหมือนกับมันมีข้อมูลเข้ามาตลอดเข้ามาตลอด
เข้ามาตลอดไม่ใช่ว่าแบบหายตัวไปแล้วหายไปเลยตลอดเดือนไม่ใช่เพราะเราก็เห็นใน เฟซบุ๊ก เนาะคุณพ่อแล้วก็มีการ
ส่งข้อความมาทางไลน์ทางมือถือเนี่ยเนาะที่คนในครอบครัวเห็นนะคะเอาแบบนี้ค่ะณวันนี้เนี่ย
เท่าที่ตำรวจแจ้งกับครอบครัว

ตำรวจบอกพ่อว่าคดีคืบหน้าถึงแค่ไหน

ตำรวจก็บอกคืบหน้าไป

มันไปเจอเรื่องรถ

มาแล้วอ่าแล้วตำรวจบอกอะไรอีกฮะ

ตำรวจบอกไหมว่าเรียกทหารคนที่
คนที่เหมือนกับมีตัวตนอยู่ในข่าวเนี่ย

บอกมาที่คุณอาไหมคะผู้ใหญ่ ก็ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันครับ แล้วเวลาเขาแจ้งเขาแจ้งมาที่ผู้ใหญ่หรือแจ้ง

ส่วนมากก็จะแจ้งมา

ของคุณอ้อยครับ
คุณอ้อยเนี่ยตามข่าวคือคุณอ้อยจุธาพร

แต่คุณพ่อเนี่ยเรียกผอว่า
น้อยเรียกว่าน้อยนะคะ

แล้วมีลูกชายกี่คนคะคนหนึ่งอ่า

คนที่สี่คนสุดท้องไหม

คือตามข่าวเนี่ยนะคะคุณอ้อยเนี่ยมีลูกสาวด้วย

คือบ้านที่คุณพ่อกับคุณแม่อยู่เนี่ยคืออยู่ไม่ไกลกันมาก

คุณพ่ออยู่หลังนึงกับแม่นะ

นะคะแต่จริงแล้วห่างกันยี่สิบกว่าโลนิด

หรือติดต่อกันโดยคุณอ้อย

บางวันเขาก็กลับจาก

หรือสองครั้ง

วันที่สามกรกฎาคมที่หายตัวไป
คุณพ่อยังไม่ได้รู้วันนั้นใช่ไหม

พี่สาวก็โทรบอกว่าแก

คือหายตัวไปวันที่สามกรกฎา

ใครเป็นคนรู้คนแรก

ถ้าไม่ ถ้าบ่แม่นผัวเพิ่นก็

น่าจะเป็นสามีเขาที่รู้คนแรกนะคะ

เพราะวันที่สามวันที่สามนี่

แล้วก็บอกกับลูกน้องว่า

เป็นถึงเวลาประชุม

ให้เข้าประชุมแทนมาไม่ทัน
หลังจากนั้นก็

บอกว่าให้แฟนไปรับลูก

ไลน์มาหาสามีตัวเองให้ไปรับลูก ให้ไปรับลูก
ปกติเพื่อนไปรับลูกเองเหรอ ครับ

แต่วันนั้นคือส่งข้อความไปหาสามี

ให้ไปรับลูก กลับมาไม่ทัน

แล้วสามีรู้ไหมคะคือตัวสามีคุณอ้อยรู้ไหมว่า

ไม่รู้ พอไม่ได้บอกว่าออกไปไหน

ปกติคุณอ้อยหรือคุณน้อยเนี่ย
ไปไปอุบลบ่อยไหมคะ
หรือมีธุระอะไรที่อุบล

หรือสิบ่ไปมันก็บ่ฮู้คือกันนะ

พ่อรู้มาก่อนไหมว่าเขามีธุระอะไรที่อุบล

มีธุระอะไรที่อุบลทำไมถึงต้องไปที่อุบล

เป็นงานของแกก็ไม่ค่อยได้สนใจ

คือตำรวจก็ไปเจอรถ

คุณพ่อได้ข่าวนี้นะที่ตำรวจบอกคือ

หรือคุณอ้อยเนี่ยที่อุบล

ทีนี้ช่วงวันสองวันถัดมาหลังจากที่หายตัวไป

คุณพ่อถึงเพิ่งรู้ว่าคุณน้อยหรือคุณอ้อยหายตัวไป

เล่าให้ฟังหรือใครเล่าให้ฟังบ้างว่า

แล้วไม่ตอบกลับหรือมีใครเล่าให้ฟังบ้างว่า

กูมึงอย่างนี้เขาก็

เขาเปลี่ยนเป็นพี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นค่า

ติดต่อกันตลอด ติดต่อกันตลอด

แล้วมีค่ะมีอะไรด้วย

เหรอผู้ใหญ่ปกติไม่ใช้ ไม่ใช้ครับ

เช็คไหมอันนี้คือข้อความที่ส่งมา

ใช่ไม่ใช่ทำไมใช้คำเรียกแบบนี้

ก็เช็คกันอยู่กับทั้งเพื่อน

คุยกันอย่างนี้มันทำไมมาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับก็เลยก็เลยปรึกษากันว่ามันมันท่าจะไม่ดี
คิดว่าไม่ใช่ตัวอ้อยก็เลยมาแจ้งความครับ
ตอนที่มีข้อความส่งมาในโทรศัพท์ของพี่สาวเนี่ยนะคะที่บอกว่าไม่น่าใช่คุณอ้อย
ตอนนั้นเนี่ยคือหลังจากหายตัวไปกี่วันแล้วคะ
ประมาณสามวันครับ ซึ่ง

ซึ่งเขาเป็นคนติดต่อพี่สาวมาเองใช่ไหม
มาใช่ไหมคะแล้วมีแล้วมีขอโทรคุยไหมผู้ใหญ่ขอเอ้ยเดี๋ยวขอโทรคุยเลยแล้วกันมีโทรคุยไหม

เขาไลน์มาขอเงิน

พี่สาวบอกว่าถ้าเป็นตัว

ลองโทรมาให้ได้ยินเสียงดูสิ

ก็เงียบไปครับเงียบไปพักหนึ่ง
แล้วพี่สาวก็ตอบไปอีกว่า
ถ้าไม่โทรเดี๋ยวจะให้พ่อโทรไปหาจะรับไหม

ทีนี้พ่อโทรไปหา
คนที่หายก็ปิดเครื่องเลย

เขาพยายามมีคนโทรมาหาพ่อแล้ว
บอกว่าเป็นคุณน้อยหรือคุณอ้อยบ้างไหม

แล้วพ่อพยายามโทรไปบ้างไหมเบอร์เขา

พอโทรศัพท์มาเนี่ย

ติดต่อกันเนี่ยสมมุติมันก็ตัดไปไม่รับ
ผมก็โทรอีกติดต่อไปอีก
มันก็ไม่รับหลังจากนั้นก็ปิด
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเลยครับ
เพราะฉะนั้นตอนแรกคือโทรไปไม่รับ
โทรไปอีกทีไม่รับ

ตอนที่ติดต่อมาแล้วขอเงินพี่สาวนะผู้ใหญ่
ตอนที่คุณอ้อยหรือคุณน้อยติดต่อมาแล้วขอเงินพี่สาว
บอกรายละเอียดไหมจะเอาเงินไปทำอะไร
ไม่ได้บอกครับบอกว่าไม่มีเงินใช้ส่วนตัว
ก็เลยขอเงินกับพี่สาวสองหมื่น

พี่สาวก็เลยบอกถ้าใช่ถ้าใช่ให้คุยกันใช่ไหม
ตอนแรกก็โอนให้สองหมื่นครับ อ๋อตอนแรก

โอนโอนไปแล้วสองหมื่นครับ

พี่สาวโอนให้สองหมื่นแล้วก็เพื่อนโอนให้
แต่ผมก็ไม่ชัดเจนในเรื่องการทางโอนทางอะไรทาง

ครับคือตอนแรกนี่คนที่หายขอเงิน
ก็จากพี่สาวจากเพื่อน

แล้วจากนั้นที่บอกว่าถ้าใช่เนี่ยให้โทรคุยกันใช่ไหม

ครับหลังจากที่โอนไปแล้วก็ขอมาอีก
ขอมาอีกก็คุยกันกับญาติญาติกับพี่น้องว่า

ไม่ใช่ตัวคนหายก็จะไม่โอนอย่างนี้
แต่ถ้าจะให้โอนก็ต้องโทรมาให้ได้ยินเสียงสัก

ติดต่อมาหาพี่สาวเนี่ยเขาถามถึงลูกสาวเขาบ้างไหม

จริงคุณอ้อยอยู่กับลูกสาวตลอดถูกไหมคะ
เพราะตามข่าวรู้สึกว่าตัวสามีจะไม่ได้อยู่บ้าน

เพราะว่าทำงานเหมือนกับเรือเดินเรือเดินทะเลใช่ไหม
ก็จะไปหลายเดือนหน่อยแล้วก็กลับมาอยู่หลายเดือนแล้วก็ไปหลายเดือน

เพราะฉะนั้นแม่กับลูกแปดขวบเขาต้องสนิทกันมากใช่ไหมคุณพ่อ

ไปทำงานก็ต้องเอาลูกไปด้วย
เอาเปรย์ไปด้วยอย่างนี้

ไม่มีมีแต่ครั้งเดียวเลยตลอดการเลย
ในช่วงนับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาที่ผ่านมานะคุณพ่อ
จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย

หลานถามถึงแม่ว่ายังไงบ้าง

ทางญาติก็บอกว่าแม่ไปประชุม
หลานก็บอกว่าไปประชุมทำไมนานจัง
ก็มันยังไม่เสร็จอย่างนี้
ตอนนี้เด็กยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าแม่หายไป

คุณแม่ของคุณน้อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้?

เขาสนิทกับคุณพ่อกับคุณแม่มากไหมคะ

มีอะไรมาเล่ามีเรื่องเล็กน้อยมีอะไรอย่างนี้
มาเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง อยู่บ่อยไหมคะ เรื่อง การ

เขาเล่าแต่อย่างอื่นนะ
อย่างวันนี้ไปซื้อทุเรียนมามากินที่บ้าน
ซื้อกับข้าวมากินที่บ้าน

ก็คุยกันทั่วไปเหมือนพ่อลูกเนาะ

ตอนนี้เอาความรู้สึกคนเป็นพ่อ

คุณน้อยอะยังอยู่ไหม

ไม่อยู่ อะไรทำให้คุณพ่อคิดแบบนั้น?

จนกระทั่งหมดตัวเจ้าของเอง

อันนี้เขาทำเพื่อเงินหมด

เพื่อกบอะไรสักอย่าง

อย่างอื่นอุ้มไปกักขังหน่วงเหนียว

คิดว่าถ้าตัวน้องยังอยู่หนึ่งต้องไม่ทิ้งงานเป็นคนที่รักงาน
แล้วก็ ไม่ทอดทิ้งงานอย่างนี้ เป็นคนที่ทำงาน ดีแล้วก็ช่วยเหลือ คนในในอบตอย่างนี้.
แล้วก็เรื่องเรื่องพ่อก็อย่างน้อยแต่ก่อนนี่คือถ้าพ่อโทรถึงเขาครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง
เขาก็ถ้าเขาไม่รับเขาก็ประมาณสัก๓๕นาทีเขาก็โทรกลับ

อย่างลูกนี้ก็ไม่น่าจะทิ้งมานานถึงขนาดนี้ถึงเป็นเดือนก็ไม่โทรหา
แต่ทีนี้ที่ถามคุณพ่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะคือคุณพ่อคิดว่าเป็นไปได้ไหม
จริงแล้วเนี่ยคุณน้อยอาจจะยังอยู่นะแต่ว่าอาจจะโดนกักขังเอาไว้

ผมว่ามันมีสวนเพราะเงินมันหมดในบัญชีแล้วรถไปทำใหม่ผมก็คิดเอาแค่นี้
คือที่สงสัยคือเรื่องของการเหมือนกับโอนเงินด้วยใช่ไหม
เพราะว่าคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่นะคะเพราะว่าการตามแล้วก็ข้อสงสัยที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันมีน้ำหนักมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องเงิน
ซึ่งเรื่องเงินเนี่ยมีส่วนทั้งการติดต่อมาที่ครอบครัวติดต่อไปที่เพื่อนเพื่อขอเงินยืมเงิน
และเรื่องเงินที่ว่านี้เนี่ยก็ไปผัวพันทำให้ข่าวนี้ถูกต้องสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเกี่ยวไหม
เพราะมีทหารยศร้อยเอกเนี่ยเข้ามาในข่าวแล้วก็ตามข่าวบอกว่าทหารคนที่ว่านี้เนี่ย
หนี้สินติดพนันบอลเต็มไปหมดเลยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตามข่าวที่ออกมาเนี่ยนะคะมีทหารยศร้อยเอกสังกัดกองพันทหารราบที่สอง
กรมทหารราบที่หกถูกออกหมายเรียก
แล้วก็ตามข่าวเช่นเดียวกันที่บอกว่าเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว
ที่เราบอกต้นรายการนะคะว่าทางตำรวจในพื้นที่เนี่ยยังไม่ได้ให้ข้อมูลมากนัก
เพราะว่าเขาเหลือสอบอีกแค่ปากสองปากเท่านั้นแล้วก็ดูเหมือนจะมีความคืบหน้า
อาจจะวันสองวันนี้แหละที่คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวเนี่ยจะได้รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมีความคืบหน้า
เกี่ยวไม่เกี่ยวกับทหารคนนี้หรือคุณอ้อยหรือคุณน้อยอยู่ไหนนะ
ทีนี้เรากลับมาประเด็นที่คุณพ่อบอกค่ะคือที่ดิฉันถามเพราะว่าข่าวมันก็ออกมาคู่ขนานกันเลย
แล้วก็มีเรื่องเงินเกี่ยวข้องด้วย ตามข่าวเนี่ย นอกจากขอยืมเงินเพื่อนและคนในครอบครัวแล้วเนี่ยนะคะ
มันยังมีการโอนเงินอยู่ใช่ไหมคุณพ่อตั้งแต่หายตัวไปถูกไหม
โอนผ่านหลังจากวันที่แปดไปเนี่ยผมผมไม่รู้
วันที่แปดเดือน เดือนที่หายนั่นแหละเดือนอะไรเดือนกรกฎา
คือหลังจากที่หายไม่กี่วันเนี่ยคือก็ดูว่ามันมีการโอนเงิน
ถูกไหมแล้วเงินที่โอนเนี่ยมันมีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไม่รู้ครับว่าเป็นทหารหรือไม่เป็นเพราะมันไม่มีรายชื่อ
แล้วทหารนี่ข่าวออกมาได้ไงคะ เขาเกี่ยวข้องอะไรกัน
ก็มีแต่หมายเลขบัญชีทางผมก็ดูไม่ออก
แล้วก็ตำรวจก็ให้ดูแค่แป๊บเดียวอย่างนี้เขาก็เก็บเป็นความลับ
แล้วตำรวจบอกไหมตำรวจเขาก็ไม่บอกอะ
ปลายทางเป็นใครโอนด้วยกันเป็นใครตำรวจบอกไหม
ไม่บอกครับ แต่เขาก็เช็คอยู่กำลังติดตามอยู่อย่างนี้
ตามข่าวที่ออกมาเนี่ยมีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
คุณพ่อรู้เรื่องนี้ไหมคะ ไม่รู้ครับเพราะ
ผมไม่รู้ว่าเขาจะเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
คุณพ่อไม่รู้เลยใช่ไหมคะว่าคุณน้อยเนี่ยรู้จักกับทหารคนไหน

ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมว่ามีเพื่อนหรือทำธุรกิจหรือทำงานอะไรกับคนที่เป็นทหาร
ไม่รู้ ไม่รู้เลยนะคะรู้ไหมคุณอา

ได้ดูข่าวไหมคะรู้รู้ไหมว่ามีชื่อนี้ขึ้นมาไม่โทษเขาไม่ได้บอกชื่อ
แต่ว่ามีตัวละครขึ้นมาในข่าว
ก็ได้ดูอยู่ครับ

ก็นึกไม่ออกว่าเป็นใครยังไง
ตอนนี้ก็ยังยังไม่ปักเชื่ออะไรทั้งนั้นนอกจากจะสรุป
คดีมันถึงจะพูดได้

ทางผมก็ไม่รู้อะไรมากมาย

ว่าเขามีเพื่อนเป็นทหารไหมทำงานทำธุรกิจอะไรกับทหารไหม

ไม่เคยเล่าเขาไม่เล่าให้ฟังผมก็จะไปรู้ยังไงเขาทำงาน
ผมก็แก่อยู่บ้านทำไร่ทำนาปกติ
ค่ะก็คุยกันทั่วไปเนอะ คุยกันทั่วไป

คุณพ่อ ตามข้อมูลเนี่ย
การโอนเงินที่เกิดขึ้นมีการเคลื่อนไหวของบัญชีหลายครั้ง

รู้ครับ อืม
ที่คุณพ่อคิดว่า เอ๊ะทำไมถึงโอนจนไม่เหลือเงินในบัญชีเลย
ตำรวจเล่าให้ฟังว่าการโอนเงินเข้าบัญชีนี้โอนเงินเข้าบัญชีนี้
ผมก็ไม่รู้ว่าโอมซีใครเป็นใคร

ปลายทางตำรวจบอกไหมว่าโอนเป็นบัญชีเดียวเลยหรือโอนไปหลายบัญชี
โอนโอนโอนโอนบัญชีเดียว

โอนทีละเยอะไหมคุณพ่อ
คือตำรวจเขาไม่ให้เราดูเอกสารใช่ไหมคะ?

เขามาเล่าที่บ้านกับตัวหรือว่าเขาโทรมาจ๊ะ
เขาโทรมาให้เข้าไปพบอย่างนี้

ครับเขาก็บอกว่าคืบหน้าไปเยอะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ประมาณนี้ครับ

ผมขอดูอยู่แต่มันมัน
ผมไอ้นั่นไม่ได้นะผมอ่านไม่ออกเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาเท่าที่คุณอาแต่คุณอาได้เห็นไหมคะ

แล้วมันเป็นตัวภาษาอังกฤษแบบเหมือนกันหมดเลยไหม?
เหมือนกับเป็นไปที่เดียวกันหมดเลยไหมคะ?

ข้างข้างขวาสุดนี่มันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
แต่ตรงกลางจะเป็น เป็นตัวเลขอยู่แต่ก็ดูไม่ออกครับ
เพราะข้างหน้ากับข้างหลังมันเป็นภาษาอังกฤษ
ไม่เป็นไรมันตัวย่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเนอะนะคะ
ใช่ไหมคุณพ่อเนอะมันยุ่งเหยิงเต็มไปหมดเนอะ
แต่ทีนี้ตำรวจไม่ได้บอกเราใช่ไหมคะว่าเขาโอนไปหาคนคนเดียวไม่ได้บอก

ถามอยู่แต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอเก็บหลักฐานอยู่เขาบอกว่า
และที่เราเห็นที่ที่อาเห็นนะจ๊ะ เวลาโอนมันโอน ตัวเลขตัวเลขทีละเยอะๆไหม
จำนวนเท่ากันเท่ากันหรือก็ตัวเลขก็น้อยมั่งเยอะบ้างตัวเลข
เป็นยังไง น้อยมั่งเยอะมั่งครับ ตัวเลข ตั้งแต่หลัก คิดว่าหลักพัน ไปถึงหลักหลักหมื่น

มันดูไม่ออกครับเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ

บ่อเป็นอย่างบ่อเป็นอย่างมันยุ่งเหยิงเข้าใจนึกออกนะ
ทีนี้ส่วนหนึ่งคือเรื่องของบัญชีนะคะเรื่องเงินนะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของทหารซึ่งคุณพ่อก็ไม่คุ้นเคยเลยว่าเขารู้จักใคร
บ่คุ้นเคยบ่รู้ เป็นพิเศษ
หลังจากที่หายตัวไปเนี่ยนะคะคุณพ่อได้คุยกับสามีคุณน้อยไหม
ว่าสามีเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิดความขัดแย้งกับใคร

น่าจะเป็นใครที่มุ่งร้ายกับตัวคุณน้อย

บ่ได้เคยพูดบ่ได้บอกหยังเลยนะครับบ่เคยได้พูดอิหยังให้ฟัง
เขาก็ไปส่งลูกไปโรงเรียนผมก็อยู่บ้านลางเทื่อก็
ไปพ้อหน้ากันไอ้ในในการไปตามหาเนี่ยเทื่อกับ พ่ออยู่ เอ่อ ตามโรงพัก เอ่อไปไอ้ไป
ที่ไปแจ้งไปแจ้งความเพราะกัน

เจอกันก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้ถามกันนะ
คุยนอกเรื่องนอกอะไรไป

ไอ้นั้นมันก็

ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันเยอะ

ที่โรงพักแบบนี้ป่ะคะใช่ไหม?

คดี บ่ได้บ่ได้นั่งล้อมวง บ่ ไม่ได้นั่ง

เอ๊ะคิดเอ๊ะน้อยจะไปทะเลาะกับใครน้อย
จะมีเรื่องกับใคร สงสัยใครยัง
ไม่ได้นั่งคุยกันเลยเหรอตลอดครับบ่เคยมานั่ง

เอาใหม่ถามใหม่คุณพ่อในช่วง

ไปคุณน้อยเคยมาบ่นไหมเคยมาบ่นไหม

กับใคร มีบอก บ่บ่เคยมันว่า

คือว่าก็บ่ฮู้ อ่า เออมัน

ครอบครัวอยู่นี่ อ่าไม่เคยบ่นว่า

ใช่ไหมมีไหมจ๊ะมีมาบ่นเรื่อง

ปกติผู้หญิงกับพ่อกับ
พ่อเป็นผู้ชายลูกเป็นผู้หญิงเนอะ
มันไม่ ไม่สนิทเท่ากับแม่นะ แบบผู้หญิง มันไม่สนิทเท่าไหร่ ไปเว้ากับแม่

ไหมว่าคุณน้อยเคยมาบ่นไหม

มีเหมือนกันนะผู้ใหญ่ล่ะ

พี่สาวที่สนิทกับคุณน้อย

มีไหมคะก็ไม่มีครับ

ก็จะเล่าให้พี่สาวฟังเป็นคนแรก
แล้วพี่สาวบอกไหมว่าเขามาเล่าอะไรก่อนหายตัวไปบ้าง

พี่สาวก็ได้เล่าให้ฟังเฉพาะคุยกันว่า
แต่ถ้าเรื่องเงินเรื่องขัดแย้งอะไรนี่

เพราะว่า แกคงไม่ได้เล่าให้พี่สาวฟังหรือยังไง
จนถึงตอนนี้ตลอดระยะเวลาเดือนเสร็จที่ผ่านมา
ตำรวจเขาได้ไปตรวจในบัญชีของคุณน้อยแล้วล่ะ
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเรื่องส่วนตัวนะคะ
คือในบัญชีคุณน้อยเนี่ยยังเหลือเงินอยู่ไหมพ่อ
มีไหมเงินในบัญชีคุณน้อยยังเหลือติดบัญชีอยู่ไหม
ไม่เหลือครับติดลบอีก
ปกติเขาเป็นคนเก็บเงินเก่งไหม?

เพราะบ้านนี่ก็เหมือนกับสร้างค้างไว้อยู่ใช่ไหมคะ

เป็นคนทำงานแล้วเก็บเงินเก่งใช่ไหม?

ขออนุญาตถามละลาบละล้วงอีกนิดนึงนะคะ
นอกเหนือจากทำงานที่อบตแล้ว
มีธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรบ้างคะ
ก็มีสวนยางพาราครับ

ของอ้อยเองครับ

ไม่ไม่เคยให้กู้เงินปล่อยเงินกู้ไม่มีใช่ไหม
ก็มีเฉพาะเพื่อนที่ฉุกเฉินก็ช่วยเหลือกันอย่างนี้มีครับ
อย่างว่าเธอให้ฉันช่วยเหลือฉันหน่อย

ถึงกับมีการปล่อยกู้ไหมคะคุณพ่อ?

ไม่มีครับปล่อยกู้ก็ไม่มี

เดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงกันต่อว่า
อะไรที่เป็นข้อสันนิษฐานในมุมของครอบครัวบ้างนะคะ
อันนี้เราคุยกันคิดว่าวันสองวันนี้น่าจะมีความคืบหน้าจากตำรวจ
เพราะว่าทางทีมงานเราเช็คกับตำรวจหลายรอบนะคะ
แต่ว่าก็ยังขอสงวนความคืบหน้านี้ไว้อยู่ ครับ

เขาอาจจะแจ้งครอบครัวก่อนที่จะเป็นข่าวซะด้วยซ้ำไปนะคะ

การที่มีข่าวออกมาว่ามีทหารเข้ามาผัวพันเนี่ยนะคะ
ทางครอบครัวไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
ส่วนความสัมพันธ์ว่าสนิทกับคนที่เป็นทหารไหม

ว่ายังเหลือประเด็นอะไรอีกบ้างนะตอนนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกจากการติดต่อมาหาคนในครอบครัว
ผ่านทางการส่งข้อความในไลน์ในโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยนะคะ
คือเขาก็ไปสังเกตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเฟซบุ๊ก

มีแต่ผู้เพิ่นมีลูกสาวแล้วเล่าให้ฟัง

เป็นไรแล้วลูกสาวมาเล่าให้คุณพ่อฟังว่าอะไรบ้างคะ
จักสิว่าเรื่องเรื่องหยังแหน่ว่า

เขาบอกไหมว่าเนี่ยในนี้ในอินเตอร์เน็ตที่เล่นกัน
คือในช่วงระยะที่หายตัวไปเนี่ย

ซึ่งพ่อคิดว่าเป็นคุณอ้อยหรือว่าคุณน้อยไหม
หรือที่บ้านคุยกันว่าไง?

หนึ่งเวลามันทำไมจะ

แต่พรุ่งนี้บอกว่าอยู่อุบล

อย่างล่าสุดว่าจะไปศึกษาเส้นทางไปพนมเปญอย่างนี้

ไปทำธุรกิจที่พนมเป็น

เขาคุยเขาก็บอกว่าเข้าไป

พิมพ์เข้าไปแล้วมันก็จะขึ้น
ศึกษาเส้นทางไปพนมเป็นมันก็จะขึ้นตัวนั้น

ก็จะเป็นก๊อฟเป็นอะไรมาอย่างนี้
คือรูปที่เหมือนกับแปะว่าไปที่กัมพูชาที่พนมเปนเนี่ย

เขาจับผิดกันว่าเอาจากที่อื่นมาแปะแม่น

เขาโพสต์มาว่าเขาอยู่ที่

คือมันจะมีรูปหนึ่งที่ถ่ายกับเหมือนกับไปเที่ยวเนอะ

แสดงว่าก็คนที่ทำให้เห็นว่าเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ใช่แล้ว

ถ้ายังมีตัวตนอยู่แล้วจะไม่ถามถึงลูกสาว

เพราะแม่กับลูกเขาสนิทกันเขาอยู่ด้วยกันสองคนเวลาที่คุณพ่อเขาไปออกเรือ

จนถึงตอนนี้เอาอย่างนี้เราประเมินนะ
ประเมินว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เรานึกออก สาเหตุที่หายตัวไปคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณพ่อ

แต่เท่าที่เราคิดในฐานะที่เรา รู้ รู้จัก คุณน้อยรู้เรื่องของเขาเนี่ยพ่อคิดว่ามันน่าจะเป็นจากสาเหตุอะไรได้บ้าง

เรานึกชื่อใครนึกหน้าใครที่เราสงสัยไม่ออกเนอะ

ไม่ออกเลยนะไม่ออกเลยคุณอาล่ะคะที่คุยกันในบ้าน
ไม่ออกครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรที่จะทำให้เรานึกออกอย่างนี้
อย่างเกี่ยวกับการเงินก็ไม่รู้การบัญชีเขาเป็นยังไง
อย่างว่าเรื่องไปเกี่ยวพันกับหนี้สินหรือว่าเรื่องกู้ยืมกันก็ไม่เห็นสัญญาหรือว่าหลักฐานใดๆขึ้นมาอย่างนี้มัน

ฟุ้งประเด็นว่า น่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
ครับก็นึกไม่ออกจริงครับ
คุณพ่อตอนนี้ตัวคุณพ่อเองสุขภาพเป็นยังไงบ้าง

ขาก็

กินก็กินอย่างนั้นแหละครับวันละครั้ง อืม ไม่หิวเหรอกินไม่ลงเหรอพ่อมันกังวลใช่ไหมคะอ่าอ่าแต่ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ วันหนึ่งกินครั้งหนึ่ง ครับมันกินไม่ลงกินได้ นิดเดียว ครับ มันกังวลหลายเรื่องห่วงลูก
นอกเหนือจากตำรวจแล้วเนี่ยนะคะสื่อมวลชนเขาก็ช่วยกันหลายแขนงนะคะ

ไม่ใช่เฉพาะไทยรัฐทีวีนะไทยรัฐส่วนอื่นเขาก็ช่วยกันตามนะคะ
และเราหวังว่าในช่วงวันสองวันนี้ที่ตำรวจบอกกับทีมงานเราน่าจะมีความคืบหน้า
ไม่ว่าจะออกมาเป็นยังไงอยากให้ได้รู้มากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมตามเรื่องนี้กันต่อนะคะกับทางเครือไทยรัฐนะคะ
เพราะว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ทางไทยรัฐเองก็เป็นอีกหนึ่งแขนงสื่อมวลชน
ที่จะช่วยตามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนี้นะคะ